คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับแม่ค้าท่านนี้นะคะ
เขาบอกว่าไปงานบวชที่วัดมาแล้วกำลังจะกลับในช่วงเวลากลางคืน
ปรากฏว่าไปเจอรถกระบะคันหนึ่งขับจี้มาตลอดทาง
มันมีภาพกล้องวงจรปิดว่ารถกระบะคันนี้ขับตามเธอจริง
จนเธอต้องไปขอความช่วยเหลือจากคนแถวนั้นลองไปดูค่ะ
ในขณะที่เธอขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ด้านหน้า
รถกระบะคันนั้นเปิดไฟสว่างวาบและบีบแตรไล่เธอมาตลอดทาง
ซึ่งเธอก็ยังไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องมาขับจี้
ลักษณะเหมือนจะพุ่งชนทำร้ายเธอ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้ที่ถนนสายหนึ่งในอำเภอเทพนครจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์และนำเรื่องนี้มาร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวก็คือนางสาว
มติการเมฆอิ่มอายุสี่สิบสี่ปีเธอบอกเธอเป็นแม่ค้าขายของอยู่ตามตลาดนัดนี่แหละ
นำเรื่องนี้ไปโพสต์ลงเฟซบุ๊กแล้วเธอก็อยากจะขอความช่วยเหลือถึงเหตุการณ์นี้
เพราะเธอบอกเธอจำได้นะทั้งทะเบียนรถกับรถคันนี้
แต่เธอบอกว่าหลังเกิดเหตุไปแจ้งความมาแล้วที่สพเมืองกำแพงเพชร
ตำรวจไม่รับแจ้งตำรวจบอกกับเธอว่าไม่มีพยานหลักฐานให้กลับไปหาหลักฐานมาเอง
เจ้าตัวก็เลยบอกนะคะคุณมัตติการบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น ยี่สิบหก พฤษภาคม
ขี่รถไปคนเดียวไปงานบวชค่ะที่วัดบ้านโคนเหนือค่ะที่ตัวอำเภอเมือง
ห่างจากบ้านเธอสักประมาณสิบสองกิโลสามทุ่มครึ่งขี่รถกลับบ้าน
ปรากฏตรงนั้นแหละค่ะที่บอกว่ามีรถกระบะสีบอลจำทะเบียนได้ชัดเจนเลยบอไป
บใบไม้มมสองสี่ห้าสามป้ายทะเบียนกำแพงเพชร
ทำไมถึงขับตามมาแบบกระชั้นชิดตั้งแต่ออกจากวัดและพยายามเหมือนจะชนเธอ
ขี่รถหนีไกลกว่าเก้ากิโลแต่รถกระบะก็ยังเร่งเครื่องตาม
ไม่ใช่แค่นั้นบีบแตร่ไล่เธอมาตลอดทาง
พอจะถึงบ้านตัดสินใจเลี้ยวรถลงข้างทางขอความช่วยเหลือจากคนแถวนั้นค่ะ
รถกระบะขับผ่านไปก่อนจะวนกลับมาด้วยนะคะคล้ายกับชะลอรถมองหาเธอค่ะ
ตัดสินใจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายภาพไว้แล้วรถกระบะก็เร่งเครื่องหนีไป
ล่าสุดเมื่อวานนี้เอาหลักฐานและภาพจากกล้องวงจรปิดที่ได้
ซึ่งก็ไปหามาด้วยตัวเธอนี่แหละค่ะไปให้ตำรวจ
สุดท้ายทำได้แค่ลงบันทึกประจำวันก็เลยไม่เข้าใจว่าทำไมตำรวจถึงไม่ตามเรื่องนี้ให้
เพราะมันถือเป็นความปลอดภัยของเธอนะยืนยันไม่รู้สาเหตุที่เกิดขึ้นและไม่เคยมีปัญหากับใคร
กลัวความปลอดภัยของตัวเองเพราะมีลูกสาวอายุสิบขวบด้วยค่ะ
เอ้าอะไรวะเขาทำไมต้องเฮ้ยรถคันนี้อีกแล้วเหรอตามหนูมาทำไมอย่างเงี้ยหนูก็ขับมาจนถึง บิดไม่คิดชีวิตอะพี่
คนจะโดนชนอะเออบิดไม่คิดชีวิตเพราะเขาบีบแต่แล้วเขาก็ไล่มาอย่างนี้เลยอะ
เธอก็งงนะว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมถึงต้องขี่ไล่ตามขับไล่ตามกันมาเก้ากิโลนะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวก็ต้องรอตำรวจไปสอบสวนนะคะว่าตกลงแล้วมันคืออะไรยังไงกันแน่ค่ะ